คุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
มีรถเทรลเลอร์ค่ะเขาอ้างว่าเขาเบรกแตก
แล้วก็พุ่งไปชนรถคันอื่นจนมีรถได้รับความเสียหายไปเก้าคัน
เดี๋ยวเราไปดูสภาพรถแต่ละคันกันหน่อยนะคะว่าถูกชนจนแบบโอ้โหพังยับขนาดไหน
เนี่ยค่ะ เป็นจังหวะที่ เนี่ยไปเฉียวอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีบางคันที่แบบ โอ้โห
บางคันอาจจะเสียหายเล็กน้อยแต่บางคันนี่ยับเลยนะคะคือถูกชนยับเลยอะ
คือไม่เหลือเขาโครงสภาพเดิมของรถ นายอนุชาติวิทยาอภินันอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นคนขับมานะคะแต่นายอนุชาติเจ็บแค่เล็กน้อย
จริงอะ ดูสภาพรถไม่น่าเชื่อเนอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานตำรวจทางหลวงเขาเขียวได้รับแจ้งว่ามีรถเฉียวชน
เก้าคันนะคะบนถนนเส้นทางเบี่ยงแหลมชะบังก่อนขึ้นมอเตอร์เวย์หรือว่าทางหลวงหมายเลขเจ็ดนะคะ
่งหน้าเข้ากรุงเทพอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
คนขับรถบรรทุกเขาบอกว่าคือก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ขับรถออกมาจากท่าเรือแหลมชะบังมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
ขับมาช่องทางที่สามปรากฏว่าช่วงลงเนินเหยียบเบรกแต่เบรกไม่อยู่คือไม่มีลมเบรกเลยอะ
ไม่ได้เลยก็เลยพยายามเบี่ยงซ้าย ปรากฏว่ารถติดกันอยู่ยาวเหยียดเลยอะค่ะ
ถึงว่าดูเหมือนคือไม่ได้เบรกเลยอะ
ใช่ชนเต็มแรง อ๋อเบรกไม่อยู่
คนก็เลยตกใจ รถมิซูบิชิแชมป์สีขาวนั่นแหละค่ะที่ยับขนาดนั้นน่ะ
แล้วทำไมคนขับรอดมาได้ราวปฏิหารแล้วก็ คือเจ็บเล็กน้อยอะ
แค่แบบถลอกนิดหน่อยอะไรแบบเนี้ยครับ
คนก็เลยถามถึงความศักดิ์สิทธิ์ของผ้ายันที่นายอนุชาติ
คนขับพกติดตัวมาด้วยเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาจะโชว์ให้ดู
แล้วทะเบียนรถบอกหน่อยก็แล้วกันนะคะ ครับ
กท ห้าหนึ่งแปดห้า อืมอ่าไหนดูทะเบียนหน่อยสิ
ห้าหนึ่งแปดห้า นี่ค่ะ อ๋อนี่ไง
งวดที่แล้วออกห้าแปดแต่อันนี้แปดห้าพอได้อยู่ใช่ไหม

ก็เหตุการณ์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะ
ได้คุยกับ นายอนุชาติ วิทยาอภินันนะฮะคนขับรถเก๋งคันสีขาว
เขาบอกว่าเขาก็ขับรถมาแล้วเห็นรถติด เขาก็จอดอยู่บนถนนตามปกติ
หลังจากนั้นได้ยินเสียงดังบริเวณท้ายรถหลายครั้ง
แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองถูกโยนลอยไปลอยมาอยู่ในรถ
คือมันคงเด้งไปเด้งมานะ จากนั้นก็ตะเกียกตะกายตัวเองออกมาจากรถ
โดยที่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพอออกมาจากรถได้มารู้สึกอีกทีนึง
ก็คือตัวเองศีรษะแตกแล้วก็ลำตัวเนี่ยก็มีการบาดเจ็บเล็กน้อย
อ่าออกมาจากรถแล้วหันไปดูรถตัวเองโอ้โหตกใจกับสิ่งที่เห็นฮะ
เพราะว่าสภาพรถตัวเองมันพังยับทั้งคันจะเหลือหน่อยหนึ่งก็คือ
ตรงที่นั่งเบาะคนขับของตัวเองเท่านั้นแหละ อุ้ยพังยับจริงจริงไงฮะ ใช่
นายอนุชาติบอกว่ารู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่รอดมาได้
เพราะว่าถ้าดูจากสภาพรถแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่คิดเลยว่าตัวเองรอดมาได้ยังไง
อาจเป็นเพราะบุญของตัวเองที่ทำมา
ประกอบกับผ้ายันของวัดมงคลสวัสดิ์หรือวัดเมาสุขาที่จังหวัดชนบุรี
ชนเข้าด้านหลังเลยครับ ด้านหลังรถผมเลยนี่ นะครับ
เต็มๆเลยคือกลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้งอยู่รถแล้วก็
เพราะมันแตกแล้วออกปุ๊บแล้วก็เอาตัวมุดออกจากข้างกระจกอะ

ก็มีหัวแตก ประมาณ ห้ามิลเมื่อวานนี้สัมภาษณ์ไป
มันห้าเซนจริงผมผมจำผิดมันห้ามิลเองเล็กนิดเดียวครับ

แม่ผมให้พยันไว้นานแล้ว

เป็นพยันของหลวงพ่อมหาสวัสดิ์วัดเมาสุขาครับ
อยากจะฝากบอกทุกคนครับใช้รถโปรดระมัดระวังด้วย
แล้วก็อีกอย่าง เราอาจไม่โชคดีอย่างนี้ก็ได้นะครับผม
รถเขาคือคันแรกที่รถบรรทุกชนอะ
ค่ะ นึกภาพไม่ออกเลยเนอะว่าอยู่ในรถแล้วช่วยออกมาได้ยังไง

ก็จังหวะที่เหล็กมันยุบแล้วก็บีบตัวเข้ามา
มันอาจจะเป็นช่องตรงเบาะคนขับพอดีไง

เมียบอกโอ้โหนึกว่าตายแล้ว
เนี่ยค่ะนางสาวลักษณ์โพสิงอายุสี่สิบนะคะ
ภรรยาของนายอนุชาติบอกว่า
ตอนแรกที่รู้ข่าวนะตกใจมากร้องไห้ตลอดเวลา

กลัวไฟไหม้กลัวสามีไม่ปลอดภัยกลัวไปหมด

แล้วภรรยาบอกว่าเห็นสภาพรถ
แล้วก็มามองที่สามีอ้าว ไม่น่าเชื่อ
ก็เลยขอบคุณทุกคนที่ช่วยสามีให้รอดมาได้ค่ะ

ก็ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นจนถึง ตอนนี้ก็ คือทานข้าวไม่ลง
เพราะว่าก็ ก็คือ ก็สงสารรถด้วยแล้วก็สงสารแฟนตัวเองด้วย

ใช่คือมันเห็นสภาพแล้วมันยังทำใจไม่ได้
ว่าเมื่อวานนี้ถ้าเกิดแบบว่า คือรถเราติดแก๊สไง
แล้วก็แบบ ถ้าถ้าคิดไปเราก็บอกว่าเออถ้าเกิดมันระเบิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็โชคดีที่มันไม่ระเบิด
ก็โชคดีที่คนของเรายังรอดกลับมาได้
ทางตำรวจภูทรเขาเขียวก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจากรถเทรลเลอร์

แต่โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมาก
แต่คนขับรถเทรลเลอร์ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับรถที่ได้รับความเสียหาย
เบื้องต้นก็คือแปดคัน
คนขับรถเทรลเลอร์ตำรวจแจ้งข้อหา
ขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายนะคะ
ในส่วนของโทษปรับเนี่ยพันเดียว
แต่ว่าค่าเสียหายก็ต้องว่ากันตามความเสียหายของแต่ละคัน
ก็เอาแค่รถของพี่ที่รอดมาได้นี่ก็ซากขนาดนี้นี่ซ่อมไม่ได้แล้ว

คือต้องต้องชดใช้ตีราคาให้เขาใหม่แล้วนะครับ